ข้างด่านตรวจยาเสพติดแม่พริกอยู่หมู่ที่ห้าตำบล พระบาทวังตวงอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางครับ
เห็นรูปเห็นป้ายกันก็พอจะเดาออกแล้วเอ๊ะกาแฟที่นี่ทำไมมันมีพริกอยู่ด้วยนะ
กาแฟพริกครับร้านนี้เขานำพริกมาผสมกับกาแฟทำให้มีรสชาติเผ็ดอร่อยแตกต่างจากกาแฟทั่วไป
โอ้โหแล้วที่สำคัญมีลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับแวะมาลองลิ้มชิมรสกาแฟพริกสูตรเด็ดอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
แบบร้อนก็มีแบบเย็นก็มานะครับนายนาทีเล่าว่าเดิมทีตัวเองเนี่ยเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการให้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตร
ก่อนที่จะหันมาทำแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตรแต่ด้วยความที่ตัวเองชอบดื่มกาแฟ แล้วก็ อยากจะเปิดร้านกาแฟ อ๋อ
และอีกทั้งจุดที่ตั้งอยู่ในร้านร้านเนี่ยอยู่ในอำเภอแม่พริก จึงหาจุดเด่นของร้านและคิดสูตรกาแฟดังกล่าวขึ้นมา
ก็เลยเรียกได้ว่าเป็นสูตรแรกของโลกเลยก็ว่าได้ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ กาแฟ เผ็ด กาแฟพริกแบบนี้ น่าจะเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะ ไม่เคย กิน ที่ไหน ค่ะ เออ
แล้วในอนาคตนะครับเขาก็จะคิดค้นสูตรกาแฟผสมสมุนไพรไทยอีกด้วยไปลองฟังเสียงดูครับ
เรียกว่าเป็นกาแฟสูตรแรกของโลกเลยก็ว่าได้ครับ
เพราะว่าเป็นการคิดจากไอเดียของผมเอง
ซึ่งกรรมวิธีในการผลิตนั้นก็คือเราได้ใช้เม็ดกาแฟสดๆคั่วกับพริกฮะ
ซึ่งพริกชนิดนี้เป็นพริกสายพันธุ์สายพันธุ์พิเศษของเราเลย
คือเป็นพริกพันธุ์เฉพาะ
ซึ่งพริกพันธุ์นี้จะไม่มีกลิ่นในการรบกวนกาแฟมาก
เพราะปกติกาแฟเนี่ยมันจะดูดกลิ่นเข้าในตัวเขามาก
ถ้ามีอะไรอะไรเข้ามาใกล้นะฮะ
ฉะนั้นถ้าเราใช้พริกทั่วไปเนี่ยมันมีกลิ่นของพริกเข้าไปตีรสชาติของกาแฟ
ทำให้ไม่ไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่
เราใช้เวลาในการค้นหาพริกพันธุ์นี้มานานนะแล้วก็ลองผิดลองถูก
เรียกง่ายว่าทำทิ้งทำทิ้งกันเยอะเลยครับ
จนกว่าเพิ่งจะได้ตัวของพริกชนิดนี้
จริงแล้วพริกพันธุ์นี้นะฮะเขาจะเอาไว้ใช้สำหรับสกัดสารแคปไซติน
ซึ่งสารแคปไซตินตัวนี้เป็นสารที่มีประโยชน์มาก
ในเรื่องของการกำจัดไขมันในเส้นเลือด
รวมถึงการบำรุงสมองส่วนกลางฮะ
หลักๆของเขานะนำ
สารตรงนี้เขานำส่งออกไปที่ญี่ปุ่นครับ
ก็เลยเลยเป็นที่มาของว่านอกจากกาแฟของเราอะ
ทานแล้วได้รสชาติแปลกใหม่อร่อยแล้วเนี่ย
ก็ยังดีต่อสุขภาพในเรื่องของไขมัน
แล้วก็เรื่องของสมองส่วนกลางด้วยครับผม

ช่วยเบิร์นลดความอ้วนนะคะ

คุณผู้ชมครับลองดื่มเข้าไปนะ
ใครที่เพิ่งตื่นยังเบลออยู่ยังไม่ตื่นดี
โอ้โหเจอกาแฟพลิกเข้าไปตาโตตาตั้งเลยครับ

เห็นเขาบอกว่ามีรสชาติอื่นที่เตรียมที่จะทำมาก็คือ

ไม่แน่นะครับคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นกาแฟกะเพรา

ไอเดียดีจังเลย ราคาไปดูกันหน่อย
ราคาแก้วละสามสิบห้าบาทเท่านั้น

ปัจจุบันนอกจากจำหน่ายเป็นกาแฟสดแล้วยังผลิตเป็นซองด้วยนะ

ฉีกซองเทปุ๊บเอาน้ำร้อนตาม

สำหรับใครที่อยากจะซื้อกลับไปชงเองนี่เหรอ

แล้วอนาคตจะทดลองนำพันธุ์พริกชนิดนี้มาให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่พริกปลูกด้วย
เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้จากการปลูกพริกไปพร้อมกันด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียว

กาแฟเช้าเนี่ยดีมากเลยแล้วมาเจอกับกาแฟพริกแบบนี้

คือเขาต้องมีการคิดค้นสูตรมานานนะอย่างที่บอก
ผมก็เคยทานนะกาแฟพริกเนี่ย

ตอนนั้นสั่งกาแฟร้อนมาแก้วหนึ่ง

แล้วก็สั่งไข่ลวกมาถ้วยหนึ่ง

แต่ด้วยความยังเบลอเช้าอยู่ไง
ก็เลยเอาพริกไทยมาใส่ในกาแฟ
สุดท้ายก็ยกสดอ้าวกลายเป็นกาแฟพริกไทย
แต่อันนี้ก็น่าสนใจนะคุณกาแฟพริกไทย

เรื่องของเรื่องเนี่ยจะเอาพริกไทยมาใส่ในไข่ลวก

บางทีมันก็อาจจะเป็นเมนูก็ได้นะ